ที่ชนบุรีนี่สุนัขพิษบูก็กัดคนในบ้านเหมือนกันนะครับ
เป็นแม่ของเจ้าของบ้านแม่ของเจ้าของสุนัขนั่นแหละ
นี่ฮะเลือดท่วมเลย
นี่คุณแม่ของเจ้าของสุนัขนะครับ
คือแม่เนี่ยลูกสาวให้มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าท้องใกล้คลอด
จะได้มาช่วยดูแลช่วงหลังคลอดด้วยปรากฏว่า
สุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้านกัดเอาซะแล้วฮะ
คนเจ็บอายุห้าสิบแปดปีนะครับ

ถูกสุนัขพิษบูในบ้านเนี่ยกัดเอานะฮะ
แก้มขวาเข้านิ้วมือเข้าแขนทั้งสองข้าง
เลือดออกเยอะแยะไปหมดกู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับ

คือลูกสาวเนี่ยชื่อคุณพิชยากันนะฮะ
เป็นเจ้าของสุนัขแล้วก็เป็นลูกสาวของคนเจ็บ
บอกว่าตัวเธอเนี่ยตั้งท้องใกล้คลอด
เลยไปรับแม่มาจากต่างจังหวัดให้มาอยู่ด้วยที่บ้าน

วันนี้จังหวะปล่อยมันออกมาจากกรง
จะให้มากินข้าวนี่เจ้าตัวนี้ฮะ ค่ะ
คือพอมันเห็นแม่เนี่ยมันกระโจนเข้าใส่เลย
แม่เนี่ยล้มลงไปกับพื้นคาดว่ามันคงยังไม่คุ้นชินกับแม่
ที่เพิ่งมาอยู่ก็เลยกัดแม่เข้า
แสดงว่าแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักหมาอย่างนี้ว่านิสัยหมา
เปล่าแม่บอกว่ายืนอยู่เฉย ครับ อยู่เขาก็ตะโกนใส่แม่เลย

วันนี้เราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ ไม่เจอใครนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าสุนัขตัวนี้ก็เหมือนกับจะอยู่ที่กรงหลังบ้านนะฮะ
เวลาที่เจอคนมันก็จะเห่าอยู่เหมือนกันนะ
ก็อาจจะเป็นอย่างที่ลูกสาวบอกว่าคงยังไม่คุ้นกับคุณแม่
คือจังหวะเมื่อวานลูกสาวจะปล่อยออกมากินข้าว
เห็นแม่ที่มึงมาจากจังหวัดจากต่างจังหวัดพุ่งเข้าใส่เลย ค่ะ
เราก็โทรไปสอบถามลูกสาวกับลูกเขยนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นลูกสาวกับลูกเขยของคนเจ็บ

หมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยมเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของ

แต่ยืนยันว่าแม่เนี่ยที่ถูกกัดเข้าไปเนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่แถวลำตัวนะครับ
แถวแขนไม่ได้ถูกกัดที่คอนะ ที่ว่ามีแผลตรงรอยข้างหูลงมาเนี่ย
เป็นรอยเล็บของสุนัขช่วงที่กระโจนใส่แม่แล้วขวนแม่
แต่ว่าช่วงแผลกัดเนี่ยจะเป็นพวกแถวแขนลงมา
เพราะว่าคือลูกสาวบอกบางข่าวออกไปบอกถูกกัดเข้าคอขย่ำคอ
ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่นี่ก็หนักนะ
ใช่ค่ะแล้วจะยังไงต่อจะเลี้ยงต่อยังไงอะคะ